ติดตามสถานการณ์โควิดสิบเก้าเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ยังคือเรื่องใหญ่ที่เราเกาะติดให้ทุกวัน ใช่
คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ย
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ลงทะเบียนหมอพร้อมเอาไว้ได้ฉีดเหมือนเดิมนะคะ

นะวันนี้คอรมอก็อนุมัติมาตรการช่วยเหลืออีกสี่มาตรการนะครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ไปนะครับแต่ว่าดูเรื่องนี้ก่อน
เมื่อวานนี้คนกรุงเทพเนี่ยกิจการต่างห้าประเภทที่ทางกรทมมีมติบอกว่าเดี๋ยวเปิดได้
ค่ะ เปิดเริ่มวันนี้เลยหนึ่งมิถุนายน
เขาก็เตรียมทำความสะอาดเตรียมเรียกพนักงานเข้าร้านกันค่ะ

ชะลอไปอีกสิบสี่วันให้พร้อมกับประเภทอื่น
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราไปคุยกับหลายคนนะฮะ
ทั้งเจ้าของทั้งผู้ที่เขาทำงาน
ใช่ค่ะคือมันเกิดคำถามว่าเอ๊ะทำไมไม่คุยกันก่อนเหรอ
ไม่สรุปให้มันเป็นแบบสรุปทีเดียวแล้วค่อยแจ้งดีไหม

เพราะตอนกรทมประชุมแล้วก็ประกาศออกมาช่วง เที่ยงบ่ายเนี่ย

บางคนลูกจ้องลูกจ้างอยู่ที่อื่นก็มา
มานะพรุ่งนี้เปิดร้านแล้วนะ ทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะฮะ
นี่เขาต้องเนี่ยฮะเอาเจ้าหน้าที่มาช่วยฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเตรียมรับลูกค้า
มันก็คือการลงทุนก่อนเปิดร้านด้วยไงคะ

เป็นนักแสดงหนุ่ม ค่ะ นะฮะแล้วเขามีคลินิกนะเป็นคลินิกเซนโทรนะครับนี่ฮะ

ฟลุ๊กจีระเนี่ยบอกว่าตอนแรกทราบข่าวว่าในพื้นที่กรุงเทพเนี่ย
เขาผ่อนปลนจะให้เปิดสถานบริการกิจการต่างห้าประเภทได้แล้วนะ
ค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของคลินิกด้วย
เสริมความงามอะไรพวกนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ
ฟลุ๊กจีระบอกว่าพอรู้ข่าวปุ๊บ
รีบติดต่อพนักงานของร้านทุกคนโอ้โหดีใจมาก
จะได้กลับมาทำงานกันอีกครั้งหนึ่งนะตื่นเต้นกันใหญ่
จะได้ออกจากบ้านมาทำงานในรอบสองเดือนเต็ม

ก็ไปลุยทำความสะอาดคลินิกมีอยู่สองสาขา

ลูกคงลูกค้าเนี่ยโอ้โหโทรมาจองคิวแบบแน่นแล้ว
จัดการนัดแนะหมอบุคลากรต่าง
ตกค่ำสบคบอกชะลอก่อน

คุณฟลุ๊กบอกโอ้โหมึนมากงงมากนะฮะ
คือส่วนตัวเห็นว่าหากรัฐยังไม่พร้อมเนี่ย
คือก็ยังไม่ต้องประกาศทำไมไม่หารือกันให้แบบ

คือปัจจุบันเนี่ยคุณฟลุ๊กจีระบอกว่าก็ลำบากอยู่แล้ว
สาขาที่เขามีอยู่เนี่ยต้องค่าใช้จ่ายค่าพนักงาน
ค่าเช่าที่พวกนี้เนี่ยเดือนหนึ่งสามถึงห้าแสน
ตอนนี้ลำบากอยู่แล้วนะฮะแต่ตอนนี้ต้องชะลอการเปิดไปอีก
ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ได้แต่ทำใจแล้วก็บอกบรรดาพนักงาน
บรรดาลูกจ้างว่ายังไงก็คงต้องทนไปก่อน
แต่เจ็บครั้งนี้มันก็แม่มันเกือบจะเกินทนแล้ว
ไม่คุยกันก่อนหรืออะไรก็ไม่รู้ประกาศแล้วก็มายกเลิกเนี่ย
มันกลายเป็นแบบว่าอีกสิบสี่วัน
เขาจะประกาศแล้วยกเลิกอย่างนี้อีกไหมคือความน่าเชื่อถือมันลดลง
มันเป็นสภาวะที่ที่หนักสำหรับผมว่าทุกคนพนักงาน
ผมถึงเข้าใจพนักงานผมถึงปล่อยกู้ให้พนักงานเลย
เขาขาดใจเขาเดือนหนึ่งเนี่ยเขาขาดรายได้ไปเดือนนึงเขาแทบขาดใจ
ดาราสาวอีกคนนึงเราไปคุยด้วยนะฮะ
คุณแอมพันธิลานี่ก็เป็นเจ้าของร้านสปาเล็บ ค่ะ นะฮะชื่อร้าน
นี่ครับท่านผู้ชมครับคือคุณแอร์เนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกเธองงมากว่าโอ้โห มันยังไงกันเนี่ย
บอกว่าจะให้เปิดได้แล้วตอนค่ำบอกเปิดไม่ได้แล้วชะลอไปก่อน
คือตอนรู้ข่าวว่าให้เปิดได้นี่รีบแจ้งลูกค้าหมดแล้วนะ
ทำความสะอาดร้านรวงพนักงานดีใจกันมาก

เพราะว่าพนักงานที่ร้านคุณแอร์เนี่ยเขามีรายได้เป็นรายวัน ค่ะ
พอตกเย็นโอ้โหนี่ฮะเหมือนกับฝันพังทลาย
แต่ยังไงก็คงต้องทำใจก็ทำอะไรไม่ได้
นอกจากรอไปอีกสิบสี่วัน
ตายแล้วเรียกน้องมาทำกะว่าจะโปรโมทเล็บแล้วไง
เป็นเจ้าของร้านก็อยากจะโปรโมทปรากฏว่าอ้าวตอนกลางคืนอ้าวทำไมปิดอีกแล้วอะ
เด็กกลับบ้านลูกอย่างนี้ก็คืองง
ก็อยากจะให้แบบดูแลหรือว่าถ้าจะเปิดจริง
มันมีมาตรการหรือมีการเยียวยาอะไรพวกเราบ้างไหม
คือแอร์รู้สึกว่ามันน่าจะมีการลดหย่อนให้หน่อย
หรืออะไรอย่างนี้ค่ะอยากขอความเห็นใจเหมือนกันค่ะ
นี่นะคะคือทุกคนเข้าใจว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
รายใหม่ในแต่ละวันเนี่ยมันยังเยอะอยู่

แต่ประเด็นก็คือคำสั่งแต่ละอย่างเนี่ยมันจะต้องชัดเจน
มันไม่ควรจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
จนทำให้ทางผู้ประกอบการร้านนวดแผนโบราณร้านสปาเนี่ยค่ะยื่นหนังสือไปถามเลยนะคะยื่นหนังสือถามว่าตกลงแล้วกทมกับสบคไม่คุยกันก่อนหรือเพราะคำสั่งที่ออกมาเมื่อวานนี้
ทำให้ผู้ประกอบการสับสนจริงๆไปยื่นเรื่องต่อประธานกรรมาธิการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ประเด็นก็คือผู้ประกอบการเขาก็ไม่ค่อยจะมีเงินทุนกันอยู่แล้วในช่วงเวลานี้
พอเห็นคำสั่งคลายล็อกเขาก็เตรียมพร้อมเปิดร้าน
บางรายเขาไปกู้เงินนอกระบบมาเ พื่อเตรียมพร้อมจะเปิดร้านในวันนี้ค่ะ ครับ
พ่นยาฆ่าเชื้อซื้อหน้ากากอนามัยซื้อผ้าซื้ออะไร
แต่พอสั่งว่ายกเลิกคำสั่งแล้วปิดต่อไปอีกสิบสี่วัน
เขาบอกเขาล้มทั้งยืนกันเลยนะคะหนี้นอกระบบเขาเก็บเป็นรายวันก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้หนี้
ตัวแทนผู้ประกอบการร้านนวดเพื่อสุขภาพในกรุงเทพ นางสาว อัก ษิกา จันทรวินิตไม่มี หน่วยงาน ไหนถูกสั่งปิดทั่วพื้
บอกว่าตลอดระยะเวลาช่วงปีนึงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะนโยบายที่สบคออกมาเนี่ยนะ
กิจการเขาได้รับผลกระทบมากเพราะนโยบายมันเป็นลักษณะของนโยบายแบบหว่านแห
พอมีนโยบายออกมาแบบนี้เนี่ยทางกลุ่มผู้ประกอบการร้านนวดร้านสปาเขาไม่ได้รับการดูแลอย่างเท่าเทียม
ไม่เหมือนกับการเยียวยาให้กับหน่วยงานบางหน่วยงานหรือว่าผู้ประกอบการบางอย่าง
และคำสั่งที่ออกมาเมื่อวานนี้ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันทำให้ผู้ประกอบการเขาบอกว่าเขาขาดความเชื่อมั่นไปเลยอะค่ะ
กับการทำงานของสบคนะคะก็อยากจะให้ช่วยเหลือดูแลตรงนี้หน่อย
หน่วยงานไหนถูกสั่งปิดทั่วพื้นที่หรือทั่ว
เทศเหมือนร้านสปา ร้านสักคิ้ว ฟิตเนส ตรงนี้เราต้องขอความเป็นธรรม
รมค่ะ ทุกที่ได้รับการดูแลอย่างเป็นธรรม วันนี้ร้านนวดร้านสปาขอให้สบค กทม และหน่วย
งานที่เกี่ยวข้อง ดูแลพวกเราอย่างเท่าเทียม เท่าเทียมในที่นี้หมาย
ความว่ายังไง เราต้องการพื้นที่
ในการทำงานได้ในภาวะติดเชื้อเราหยุดกิจการมาเป็นเวลาเดือนกว่าแล้ว

ทำไมถึงมีคำสั่งออกมาที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาและทำให้ประชาชนและผู้ประกอบ
การสับสน เช้าวันนี้มีคำชี้แจงออกมานะคะ ครับ
ในฐานะผู้มนุยการศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
คำชี้แจงเป็นแบบนี้ค่ะ สบค ไม่ได้สั่งเบรกคำสั่งของกทมนะคะ
ประเด็นเมื่อวานนี้ก็คือคณะกรรมการโรคติดต่อกอทม.
เขาพิจารณาผ่อนคลายมาตรการต่างตามที่เอกชนส่งเรื่องขอเข้าไป
ซึ่งยังไม่ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ
เป็นเพียงผลการประชุมเบื้องต้นแต่ทางกทมให้ข่าวออกมาก่อน
ซึ่งมันไม่ใช่ว่าสบคไปเปลี่ยนแปลงคำสั่งของกอทม.
แต่กรทมเป็นผลการประชุมแล้วก็ให้ข่าวเลยยังไม่ได้เป็นการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ
ดังนั้นจะบอกว่าสบคไปแก้ไขคำสั่งของกรทมคงไม่ได้
ถ้าจะพูดอย่างนั้นคงไม่ได้ แต่ว่าพอมีข่าวออกมาแล้วเนี่ย
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผอสบคได้พิจารณาแล้ว
แล้วเห็นว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในกรุงเทพมันยังสูงอยู่ยังมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่ค่อนข้างเยอะ
ก็เลยชะลอไว้ก่อนเพราะว่าเป็นห่วงในภาพรวม
ซึ่งนายกรัฐมนตรีสามารถมีข้อกำหนดที่แตกต่างออกไปได้ก็เลยมีข้อกำหนดออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเข้าใจทางกรทมเข้าใจทางผู้ประกอบการ
แล้วก็มีการสั่งการให้ไปหารือกันกับทางกระทรวงสาธารณสุข
เร่งฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มอาชีพในกรุงเทพที่ถือเป็นกลุ่มเสี่ยง
ให้ฉีดก่อนเลยจะได้เตรียมการให้เรียบร้อย
สถานการณ์ดีขึ้นก็จะผ่อนคลายกันต่อในระยะต่อไป

เพราะว่ายังไม่ได้แค่การประชุมอย่างเดียวยังไม่มีการออกประกาศออกมา

เนื่องจากปัจจุบันตัวเลขผู้ติดเชื้อ
ยังมีการยังยังสูงอยู่แล้วก็

ท่านจึงให้ชะลอไว้ก่อนนะครับ
แต่ท่านก็เข้าใจกทมแล้วก็เข้าใจผู้ประกอบการ
นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้นะคะ

ว่าจะชี้แจงอะไรจะให้ข่าวอะไร
ต้องผ่านมติของสบคก่อน
ในกรุงเทพยังมีการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่เยอะ
ก็เลยต้องชะลอไปก่อน ให้นักเรียน
นักข่าวก็ถามย้ำกับท่านนายกรัฐมนตรีเลย
บอกว่าแล้วกอทมกับสบคไม่คุยกันก่อนหรือ
นี่นะคะนายกรัฐมนตรีตอบว่ายังไงลองฟังดูค่ะ

มีการแพร่ระบาดอยู่มากในขณะนี้ก็จำเป็นต้องชะลอไปก่อนนะ

กทมยังไม่ได้มาหารือสบคชุดใหญ่ไหมคะท่านผู้ว่า
ยังไม่มีมติขึ้นมาจากสบคผมก็อนุมัติให้ไม่ได้นะ
นี่นะคะก็ไม่ได้มีการเสนอจากสบคไปที่นายกรัฐมนตรี
ก็เลยอนุมัติไม่ได้เป็นเพียงที่ประชุมของทางกรทมในเบื้องต้น

พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

เรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราวฉบับที่สามสิบเอ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ
สาระสำคัญก็คือปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว
ขยายเวลาปิดกิจการ สามสิบห้า ประเภทต่อไปอีก สิบสี่ วัน
ตั้งแต่วันนี้นะคะหนึ่งมิถุนายนก็คือปิดไปจนถึงสิบสี่มิถุนายนค่ะ
จากเมื่อวานเนี่ยบอกว่าห้ากิจการก็จะให้เปิดไปได้ก่อน

คณะกรรมการควบคุมโรคของกรทมมองว่า
ที่เป็นตัวเลขการแพร่เชื้อโควิดสิบเก้านะช่วงเวลานี้เนี่ย

ในพื้นที่ชุมชนตรงไหนก็ว่ากันไป
ก็สามารถดำเนินการจัดการได้
มันไม่ได้แพร่ระบาดแบบแพร่หลายแบบกระจายไปทั่ว
ก็เลยมองว่ากิจการบางอย่างน่าจะเปิดได้แล้ว

แต่ทางสวบคก็ไม่ได้มองอย่างนั้น
มองว่าโอ้โหการแพร่กระจายตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ย

ก็เลยว่าเดี๋ยวไปฉีดกลุ่มเสี่ยงฉีดวัคซีนให้หมด
ถ้าเกิดว่าให้เปิดได้ทีนี้จะได้ไม่ต้องไปกังวลกันว่า

คือผมว่าต้องใช้โมเดลนี้ทุกจังหวัด
อาชีพเสี่ยงที่เขาต้องทำมาหากินอะไรต่างนานาเนี่ย
ถ้ามีวัคซีนเพียงพอเนี่ยไปฉีดให้เขาให้หมด
ใช่ค่ะเพราะว่าเข้าใจนะคะว่าควรที่จะต้องอยู่บ้าน
อย่าออกไปไหนป้องกันการแพร่เชื้อ
แต่ประชาชนจำนวนไม่น้อยที่เขาอยู่บ้านไม่ได้
เขาต้องออกไปข้างนอกเพราะเขาต้องทำงาน

บางคนบอกว่าแหม่มันจะอดตายก่อนไงเพราะฉะนั้นก็ฉีดวัคซีนให้เขาไปก่อนเขาจะได้ออกไป